ที่ให้นั่งดิ้งแรงดังได้ให้นั่งดื่มแอลกอฮอลในร้านได้
กรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ท่านบอกว่าให้ได้ถึงสามทุ่ม ใช่
ทุ่มนี่หลายคนบอกว่าโอ๊ยฉันติดขนตายังไม่เสร็จเลย
ทุ่มเนี่ยเพิ่งจะเริ่มยังไม่เมาเลยนะคะ
ขอขยายเวลาได้ไหมโดยเฉพาะสมาคมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทยบอกว่า
ขอได้ไหมจากสามทุ่มเป็นห้าทุ่ม
ผู้ว่าบอกไม่ได้ถ้าเกิดว่ารีบนัก
หนึ่งเหล้ากินไม่หมดใช่ไหมปิดฝาเอากลับบ้าน

คุณมีแค่สามตัวเลือกเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณทำดีเดี๋ยวสองสัปดาห์ประเมินอีกครั้งหนึ่งค่ะ

จริงแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้ให้ให้เหมือนปกติธรรมดา
แต่ว่าเราค่อยเป็นค่อยไปดีไหม

การระมัดระวังเนี่ยมันจะน้อยลง

แต่ถ้ามันดีขึ้นพี่น้องประชาชน
หรือผู้ประกอบการให้ความร่วมมืออย่างดี

ประเมินอีกทีว่าอาจจะขยับให้อย่างที่เขาต้องการ
อาจจะขยับเป็นหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง

ก้าวอย่างช้าๆให้มันมั่นคงดีกว่านะ

ช้าแต่มั่นคง

คุณชาวกรุงเทพมหานครทั้งหลาย

เดี๋ยวมันจะขาดการระมัดระวังกัน
ท่านบอกแบบนี้นะคะ ต่างชาติเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงคนไทยยังไม่เข้าใจเลย
ภาษาอะไรกับต่างชาติที่มาบ้านเราจะเข้าใจนะคะ
ให้ดื่มได้ถึงสามทุ่มย้ำอีกครั้งหนึ่ง
แต่ท่านบอกว่าแหมก็ไม่ใช่ว่าสามทุ่มตลอดไป
ก็เดี๋ยวประเมินกันสองสัปดาห์ประเมินครั้งหนึ่งสิบสี่วันประเมินครั้งหนึ่ง
ถ้าทำดีทำได้เอารางวัลไป
จากสามทุ่มใช่ไหมก็ขยายเป็นสี่ทุ่ม
จากสี่ทุ่มใช่ไหมก็ขยายเป็นห้าทุ่ม

ส่วนถ้าเกิดว่าสามทุ่มแล้วยังดื่มไม่หมดทำไง
หน้าจอเลยค่ะอ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
ถ้ายังดื่มไม่หมดเหลือในขวดปิดฝาเอากลับบ้านไป
ถ้าอยู่บนโต๊ะทำได้สองอย่างกระดกให้หมดไปเลย
เททิ้งไปไม่ใช่เรื่องยาก

ต้องเป็นแบบนั้นเลยอะ นะคะคุณผู้ชมทีนี้
หลังจากที่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้ว
ยังไงล่ะชาวเน็ตวิจารณ์ขลมเลยนะคะบอกเวลามันน้อยไปแหม
ขนตายังไม่ทันเสร็จเลยติดขนตายังไม่ทันเสร็จเลย
บางคนบอกยังไม่ได้ส่องชายเลยนี่นะคะอย่างพี่คนนี้
เขาบอกว่าไงบ้างลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
นั่งดื่มในร้านไม่เกินสามทุ่ม มึงเห็นหัวอกพวกกูไหม
กว่าจะแต่งหน้าติดขนตาปลอมเสร็จก็สี่ทุ่มห้าทุ่ม
พวกกูต้องเที่ยวสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนเพื่อจะล้วงผู้ชายได้
เพื่อที่ลากผู้ชายเข้าห้องน้ำได้แล้วมึงปิดสามทุ่มนี่
กูจะทำอะไรได้ไม่ต้องเปิดจะดีกว่ามั้ง
ประชดแหละดูออกไม่ต้องเปิดซะดีกว่ามั้ง
คือประชดแต่ความรู้สึกคือจริงนะเอาจริงคือนักเที่ยวนักดื่มทั้งหลายเนี่ย
ไม่มีใครเขาไปนั่งกินตั้งแต่บ่ายสองแล้วแบบทุ่มหนึ่งกลับ
ก็ปรับเวลาติดขนตาได้ไหมล่ะช่วงนี้

พี่พี่รู้ไหมว่าไอ้ขนตาปลอมเนี่ยมันต้องใช้กาวติดติดตอนบ่ายเนี่ย
ทุ่มหนึ่งมันก็หลุดแล้วค่ะ ใช่ อ๋อเหรอ อ๋อติดก่อน ก็ไม่ได้ด้วย
ติดก่อนไม่ได้เหงื่อเหงื่อเนี่ยมันไหลลงมาเนี่ย
ขนตาย้อยเยิ้มมาโอ้ยมัสคาร่าเปลือดำเนี่ย
เอารอก่อน รอไปก่อน เออ นะคะ
นี่บางคนประชดบอกว่าต้องแต่งตัวตีห้าไปผับเที่ยง
เลิกสามทุ่มส่วนบางคนก็บ่นบอกว่าหลังสามทุ่มจะติดเชื้อเหรอ

คือเชื้อมันไม่ได้เลือกเวลาหรอกว่าเออหลังสามทุ่ม
ก่อนสามทุ่มมันจะติดนี่นี่ชาวเน็ตบอกแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปิดแบบนี้อย่าเปิดดีกว่า
ใจเย็นๆนะคะ แต่ก็อย่างที่เขาว่านะฮะ เอายังไงเนี่ยไม่เปิดก็ไปบ่นเขาแล้วพอเปิดก็บ่นเขาอีก เขาขอรอประเมินก่อน